รปภคนนี้พยายามขี่รถมอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วเพื่อจะไปเข้างานให้ทัน
แซงกระบะตัดสินใจแซงซ้ายขึ้นไป
และข้างหน้าเนี่ยมีคนที่เขาเข็นซาเล้งอยู่ฮะชนเข้าอย่างจังเลย

ผู้ชายคนที่เข็นสามล้อรถซาเล้งคันนั้นตายคาที่ครับ
ภาพวงจรปิดนี้คือวินาทีที่มอเตอร์ไซค์ขี่มาแซงซ้ายรถกระบะ
หวังว่าจะพ้นแต่ปรากฏว่าไปพุ่งชนกับสามล้อเข็นอย่างจังครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเกือบเกือบหกโมงเย็นเมื่อวานนี้ครับ

เป็นถนนสามเลนอยู่ในพื้นที่อำเภอบางบัวทองที่จังหวัดนนทบุรี
ตำรวจสภบางบัวทองครับไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พบศพนายน้อยอายุหกสิบห้าปี
หัวแตกหัวเข่าซ้ายแตก
ใส่เสื้อยืดสีเทาใส่ผ้ากันเปื้อนสีเหลืองสวมกางเกงขาสั้น
ใกล้กันครับพบคู่กรณี
และรถมอเตอร์ไซค์ของคู่กรณีครับ
เป็นรถมอเตอร์ไซค์สีแดงทะเบียนกรุงเทพครับ
สภาพตะกร้าหน้ารถเนี่ยบุบ

ชื่อว่านายรัชกฤษอายุห้าสิบปี

บริเวณแขนขาหน้าอกไหล่และแก้มข้างขวาครับ
นี่ฮะรถมอเตอร์ไซค์ของรปภคนที่ขี่แซงกระบะขึ้นมา
คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะพี่รปภท่านนี้บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาบิดรถ มาด้วย ความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อ ชั่วโมง ผมจะ แซงแซงกระบะ ขับรถแซงกระบะนี้
กะว่าจะไปทำเวลาเข้างานให้ทันฮะ
พอถึงจุดเกิดเหตุเร่งเครื่องจะแซงกระบะ
แต่ว่าการมองเห็นข้างหน้าอาจจะไม่ค่อยดีและบวกกับถนนลื่นด้วยครับ
ก็เลยชนเข้ากับรถสามล้อที่จอดอยู่อย่างจัง
หลังจากไปหาหมอพบว่าตัวเขาเองบาดเจ็บเล็กน้อยทำแผลเสร็จก็รีบกลับมาที่จุดเกิดเหตุ
แสดงความบริสุทธิ์ใจบอกว่าผมไม่ได้คิดจะหนี
ผมยิน ดีจะรับผิดชอบกับ เหตุการณ์ที่เกิด ขึ้นครับ นแขนขาแล้วก็หน้าอก ไหล่
ส่วนเจ้าของรถกระบะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เห็นเหตุการณ์
บอกว่าเขาขับรถมาทางตรงคือเห็นผู้ตายเข็นรถซาเล้งอยู่ข้างหน้า
ก็เลยพยายามเบี่ยงเบี่ยงหลบออกขวา
จังหวะนั้นมอเตอร์ไซค์ของรปภครับขี่ตามหลังมาแล้วพยายามจะเร่งเครื่องแซง
อาจจะมองไม่เห็น ว่าผู้ ตายเข็น รถซาเล้ง อยู่ข้างหน้าแล้วทีนี้รถ มอเตอร์ไซค์ที่มาตามหลัง

เขาก็เลย ไปชน ก็ของ รถ ลุง อะที่ อยู่ ในรถเขาอะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย รถกระบะของ เธอเองก็เห็นว่าได้รับความ เสียหายด้วยนะฮะ

ปกติแล้วผู้ตายจะเข็นรถมาเก็บขวด

แต่ก็ไม่รู้ว่าผู้ตายพักอยู่ที่ไหน

ทางตำรวจสภบางบัวทองบอกว่าเมื่อตอนช่วงเช้า
ลูกของผู้ตายผู้ตายมีครอบครัวครับ
ทำงานเป็นผู้รับเหมาต่อเติมมาพบกับตำรวจ
เอาเอกสารมายืนยันเพื่อจะรับศพพ่อ
เอาร่างกลับบ้านเกิดที่สุรินทร์
แล้วบอกว่าปกติพ่อไม่ค่อยอยู่กับลูกกับหลาน
แยกออกมาไม่ได้อยู่กับครอบครัวครับ
พ่อทำตัวคล้ายคนเร่ร่อนมาเก็บของเก่าเก็บขวดขาย

และที่ผ่านมาลูกกล่อมให้พ่อกลับมาอยู่บ้านด้วยกัน
แต่พ่อไม่ยอมแล้วสุดท้ายมาเกิดเหตุสลดขึ้นในครั้งนี้
เสียใจด้วยครับ ค่ะ อ๋อวันหนึ่งอะนะ เก็บขวด คุณผู้ชมคะมาดู